มีเหตุแทงกันเสียชีวิตที่นครศรีธรรมราชนะฮะ
เดี๋ยวดูภาพจากกล้องวงจรปิดกันหน่อย
คือฝั่งผู้ตายเนี่ยภาพจากกล้องวงจรปิดเนี่ยเมื่อวานนี้ประมาณบ่ายสามครึ่ง
เข้ามากับเพื่อนรวมห้าคนขี่จักรยานยนต์มากันสองคันมาจอดข้างทางนี่นะฮะ
จอดอยู่ข้างทางแล้วเดี๋ยวจะเห็นวิ่งเข้าไปที่บ้านหลังหนึ่ง
นี่ ก่อนจะมีเสียงปืนดังขึ้นสองครั้ง แถวนั้นมีร้านค้านะฮะ
ลูกคงลูกค้านี่โอ้โหชาวบ้านนี่วิ่งหนีกันชุลมุนเลย
นี่นี่เสียงปืนดังนะฮะ แล้วจะเห็นกลุ่มวัยรุ่นเนี่ย ที่จอดจักรยานยนต์แล้ววิ่งเข้าไปเนี่ย
พากันวิ่งออกมา พร้อมกับแบกร่างเพื่อนตัวเองมาด้วยคนหนึ่งถูกแทงบาดเจ็บสาหัสมานะฮะ
นี่ครับ พากันขึ้นรถจักรยานยนต์แล้วก็พาไปหากู้ภัย
กู้ภัยนำตัวส่งโรงพยาบาลสุดท้ายเสียชีวิต
เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อวานนี้นะครับช่วงบ่ายนะครับ
บ้านหลังเกิดเหตุอยู่ในพื้นที่หมู่สองตะบนห้วยปริกอำเภอชวางจังหวัดนครศรีธรรมราช
ผู้ที่ถูกแทงเสียชีวิตเนี่ยชื่อนายไกรสอนพนาสน อายุยี่สิบเก้าปีแล้ว
ส่วนคนก่อเหตุชื่อนายวุฒินันนาคจันทอง ชื่อเล่นชื่อปั่นอายุ สามสิบสอง ปีเป็นเจ้าของบ้าน
ที่ปลอกกระสุนปืนลูกซองแล้วก็ปืนลูกซองสั้นกระบอกหนึ่งด้วยที่ตกอยู่ คือ
ปั่นเจ้าของบ้านเนี่ยเป็นคนแทงนะครับบอกว่าก่อนเกิดเหตุนายไกรสอนผู้ตาย
เดินเข้ามาหาเขาที่บ้านก่อนลักษณะบุกเข้ามาแล้วมาตะโกนถามเขาว่า
ไปเผาสาดบ้านเขาทำไม ศาสตร์ก็คือเสือ ทางปั่นเนี่ยบอกว่าตอบกลับไปว่าเขาไม่รู้เรื่อง
แต่นายไกรสอนเนี่ยกลับใช้ปืนลูกซองที่พกมาเนี่ยยิงใส่เขาทันที
กระสุนเนี่ยโดนหน้าอกด้านซ้ายเขาสองจุดนะฮะโอ้ไม่น่าเชื่อนะฮะนี่ปั่นบอก
กระสุนเข้าหน้าอกสองนัดคุณเขียนมาสอน แต่แค่ระคายผิว อ่านี่ฮะ บอกแค่ระคายผิวโอ้โหนี่ โห
ค่ะคุณวิมลวันธรรมพักดีทีมข่าวของเราไปคุยกับผู้ใหญ่บ้านหมู่ห้าตำบลห้วยปริกนะคะผู้ใหญ่ชนรงค์เขาก็บอกว่าหลัง
ก่อเหตุเนี่ยนายวุฒินันวิ่งเข้าไปที่วัดสุวรรณาราม ไปขอให้พระโทรหาผู้ใหญ่บ้านให้มารับตัว เพราะกลัวว่าเพื่ ครับ
ของกลุ่มผู้ตายจะตามมาทำร้ายค่ะ นะก็บอกเขาวิ่งมามันตื่นตนก นะอาการลักษณะแล้วผมก็ถ่ายรูปถ่ายอะไร
เกตที่ตัวนี้มีเห็นผมเห็นสังเกตรอย
โดนยิงกันนะสองทีแต่ไม่เข้า นะแขวนพระ หลวงพ่อคูณ นะแขวนไว้ด้วยนะตอนนั้น นะผมก็พาทำตัวมาเสร็จ
หลังจากที่ส่งตัวให้กับตำรวจแล้วเนี่ยผมก็พาไปที่วัดอีกทีหนึ่งเพื่อไปทำเป็น
ที่อะไร นะก็ขอพระคืน มาฝากไว้กับผมก่อน คือผมเนี่ยบอกว่าถอดพระคืน มันต้องขอพระคืนก่อน
ฝากไว้เพราะว่าถ้าไปอยู่ที่นู่น ไม่รู้จะไว้ที่ไหนนะแล้วก็มันเองก็ไม่ค่อยจะ
มีญาติที่จะสนใจ นะอยู่ตัวคนเดียวลักษณะอยู่ตัวคนเดียว
ส่วนชาวบ้านที่อยู่ในเหตุการณ์ก็บอกว่านายวุฒินันเพิ่งย้ายมาอยู่บ้านหลังนี้ได้แค่เจ็ดแปดเดือนนะคะ

วันเกิดเรื่องไม่ได้ยินเสียงคนโต้เถียงอะไรกันเลยได้ยินแต่เสียงปืน

ชาวบ้านก็วิ่งหนีแตกกระเจิงหาที่หลบ
แล้วก็เห็นกลุ่มเพื่อนของผู้ตายพยุงร่างไร้วิญญาณออกไป
เสียชีวิตกับกลุ่มเพื่อนเขาเนี่ยเราเคยเห็นเขามาที่นี่ไหมคะ อืมก็คือ
เหมือนจะจำได้ว่าเหมือนกับเขาเคยมาอยู่นะ
เหมือนกับเคยมาประมาณสักครั้งสองครั้งประมาณนี้สองสามครั้ง
ตัวน้องนี่ใช่ไหมคะน้องก็เหมือนกับแต่ก่อนก็คือ
จะเป็นพี่ชายเขามาอยู่ก่อนพี่ชายเขาอยู่กับครอบครัว
ทีนี้พอน้องมาอยู่ก็พี่ชายเขาก็ย้ายออกไปอยู่ที่อื่น

ครอบครัวก็รับศพนายไกรสอนไปประกอบพิธีทางศาสนาที่วัดสุวรรณารามนะคะ
ส่วนเรื่องทางคดีเนี่ยตำรวจแจ้งข้อหาในวุฒินัน
ฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาแล้วก็ส่งดำเนินคดีตามขั้นตอนของกฎหมายต่อค่ะ
คือถ้าจะสู้คดีก็ต้องไปดูว่าไอ้ร่องรอยถูกยิงเนี่ยมันถือว่ายังไงใช่ไหม
จะเป็นป้องกันตัวอะไรยังไงสู้คดีได้หรือเปล่าไม่รู้
โอ้โหแต่สองนัดนี่ไม่เข้าเลย